คืนนี้นะครับในช่วงเวลาของการถวายเพลิงจริงหลวงพ่อคูณนะฮะ
ก็ปรากฏว่ามีคนที่เขาอยู่ในพื้นที่พิธีเนี่ยเห็นทั้งภาพของเปลวเพลิงหรือว่าควันไฟเนี่ย
โอ้โหเป็นความอัศจรรย์ใจหลายสิ่งหลายอย่าง
ใช่ค่ะบ้างก็บอกว่าเป็นควันไฟคล้ายกับรูปนกหัสดีลิงลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า
นี่เห็นไหม คือหลายจุดหลายมุมอะนะแล้วเขาก็มีการแชร์ต่อกันใน สังคมออนไลน์ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
อย่างอันนี้เนี่ยเห็นไหม เหมือนกับ มีอะไรลอยไป
ใช่ค่ะบ้างบอกว่าควันไฟเนี่ยคล้ายเป็นรูปของหลวงพ่อคูณ
ท่านนั่งยองมองดูลูกศิษย์ลูกหาที่กราบลาท่านเป็นครั้งสุดท้าย
เดี๋ยวลองไล่ดูนะครับว่าในแต่ละมุมแต่ละภาพเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมครับ
เริ่มจากภาพแรกนะฮะเมื่อสักครู่นี้ที่ท่านเห็นนะครับที่เราวงแดงเอาไว้เป็นกลุ่มควันนะครับ
เป็นช่วงเวลาที่เริ่มพิธีนะครับตอนนั้นไทยรัฐทีวีก็ถ่ายทอดสดให้ท่านชมนะครับ
เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากเจ้าหน้าที่จุดลูกหนูวิ่งไปตามสายลวด
พุ่งตรงไปยังเมนลอยรูปนกหัดสดีลิงด้านหลังพุทธมณฑลอีสานจังหวัดขอนแก่น
มีกลุ่มควันเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นควันสีขาวหมุนวนเป็นวงรีค่อยพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า
เสมือนว่าเป็นการนำดวงวิญญาณของหลวงพ่อขึ้นสู่สวงสวรรค์นะครับ
แล้วก็มีไฟลุกไหม้ขึ้นนะครับ
จากนั้นครับช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนเป็นช่วงที่ไฟได้ลุกไหม้เมนลอยนกหัสดีลิงไปเกือบหมดแล้ว
ลูกศิษย์ที่มาร่วมงานก็มายืนถ่ายรูปอยู่ใกล้กับเมนลอยนกหัสดีลิง
ก็ได้เห็นกลุ่มควันสีขาวพวยพุ่งออกมาจากหน้าเตาเผาสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณ
แล้วก็หมุนวนเป็นเกลียวขึ้นสู่ท้องฟ้าก่อนจะลอยหายไปนะฮะอ่า
ซึ่งหลายคนก็พนมมือไหว้สาธุกันหมดเลยนะครับ
เพราะว่าดูแล้วก็ คล้ายกับหลวงพ่อท่านก็มองมายังลูกมายังหลาน
หลายคนก็แน่นอนครับว่าก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาบันทึกภาพเอาไว้นะครับ
บางคนที่ถ่ายทันก็โอ้โหบอกว่าเป็นบุญตาจริงนะ
ส่วนใหญ่ก็เชื่อว่าเป็นดวงวิญญาณของหลวงพ่อคูณที่มาบอกกับลูกกับหลานบอกกับสาธุชนว่าท่านจะขึ้นไปสู่สวงสวรรค์แล้ว
และทุกคนก็เชื่อว่านี่คือบุญญาบรมีของหลวงพ่อคูณนะคะ
เหมือนมีหัวมีหางมีปีกของนกที่แบบ บินขึ้นไปอย่างเงี้ยนะ ภาพนี้คือชัดเลย
ด้านรองศาสตราจารย์ดรสุทธิศักดิ์สอนลำหัวหน้าศูนย์วิจัย
และพัฒนาวิศวกรรมปัตตภีและฐานรากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
หนึ่งในทีมวิศวกรที่วางแผนถมดินบริเวณที่ก่อสร้างเมนลอยนกหัสดีลิง
แล้วก็ได้รับเกียรติให้ไปร่วมงานพระราชทานเพลิงสรีระสังขารหลวงพ่อคูณ
เผยแพร่ภาพนี้ค่ะเป็นภาพที่ขณะก้มกราบเตาเผา
ภายในตัวนกหัสดีลิงนะคะแล้วก็มีภาพเปลวเพลิงที่ลุกโชน
ภาพนี้ค่ะลองสังเกตดีคุณผู้ชมค่ะ
คล้ายลำตัวและศีรษะของหลวงพ่อคูณ ภาพนี้ค่ะ
เป็นเปลวเพลิงที่ลุกขึ้นมาเหนือบริเวณพื้นที่จัดตรงที่มีการเผากันอยู่
ใช่ค่ะอาจารย์ก็เลยเขียนข้อความบนภาพนี้ที่โพสต์เอาไว้นะคะ
ว่าสาธุสาธุสาธุ
มีนักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังนะครับแคนดี้รากแก่นนะครับ
ได้โพสต์ภาพขณะเปลวไฟกำลังลุกไหม้เมนลอยนกหัสดีลิงนะฮะ
ความสูงเนี่ยยี่สิบสองจุดหกเมตรพร้อมกับเขียนข้อความระบุว่า
รูปจากพิธีส่งหลวงพ่อคูณสู่สวรรค์เห็นเหมือนกันไหม
ซึ่งภาพดังกล่าวคล้ายกับหลวงพ่อคูณกำลังอยู่ในอริยบทนั่งยอง
ที่เป็นท่านั่งประจำของท่านนี่ฮะดูไปก็คล้ายคล้ายกับรูปของท่านเลยนะ

เอาละครับก็ไม่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากทุกมุมทุกภาพที่ทุกคนเห็นแล้วก็สื่อสารกันออกมาเนี่ย
จะเกิดจาก หลักทางวิทยาศาสตร์ทั่วไป หรือว่าจะเกิดจากบุญบารมีของหลวงพ่อคูณอะไรก็แล้วแต่
แต่ว่านี่เป็นเรื่องที่ทุกคนเนี่ยเห็นแล้วอดคิดในใจไม่ได้ว่าอัศจรรย์ใจจริง
แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือ เราก็อย่าลืมจดจำสิ่งที่หลวงพ่อคูณท่านเคยสอนกับพวกเราไว้ให้ดีที่สุดนะนะ
โดยเฉพาะเรื่องความสมรรถะความไม่ยึดติดเรื่องของการให้นะฮะ
นี่คือพระอริยสงฆ์แห่งสยามนะฮะที่ท่านได้ฝากเรื่องราวต่างเอาไว้เยอะแยะไปหมดให้กับพุทธศาสนิกชนไทยนะ
แล้วก็อยากจะให้คุณผู้ชมได้เก็บหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษเอาไว้นะคะ
ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ แล้วก็จะมีฉบับพิเศษต่อเนื่องไปจนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม ก็คือพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษเป็นที่ระลึกงานพระราชทานเพลิงหลวงพ่อคูณนะคะ
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐจัดทำฉบับพิเศษมาต่อเนื่องเลยแล้วก็จะมีเรื่องราวของหลวงพ่อคูณอย่างละเอียดนะคะ
ของพรุ่งนี้จะเป็นเรื่องราวการประมวลภาพพิธีพระราชทานเพลิงสรีระสังขารหลวงพ่อคูณนะคะ
ส่วนฉบับวันนี้ถ้าใครซื้อไปแล้วก็จะเห็นว่าเป็นการประมวลรุ่นวัตถุมงคลหลวงพ่อคูณยอดนิยมชุดที่สอง
หาซื้อได้ตามแผงหนังสือทั่วไปค่ะและเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศเลยนะคะ